ตอนนี้ในโลกโซเชียลมีการปล่อยคลิปนี้ออกมา
เป็นการไล่ล่าคนที่ขโมยรถกระบะ

ตั้งแต่เหตุการณ์วันเสาร์ที่ หก มกราคมที่ผ่านมานะครับ

แต่เป็นผู้เสียหายพร้อมเพื่อนร่วมทาง

ช่วยกันเลยนะฮะเอาไปดูคลิปนี้กันก่อน
นี่ คือรถคันนี้เขาพยายามไล่ล่าอยู่นะ

คนขับเนี่ยก็ขับไล่ตามคนที่ขโมยรถกระบะไปนะครับ

แล้วก็มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็นจำนวนมากนะครับ
หลังมีเหตุการณ์ขับรถไล่ล่าคนร้ายที่ขโมยรถกระบะ
บนถนนสายมิตรภาพจังหวัดนครราชศรีมา

เปิดหน้าต่างรถเปิดกระจกรถ

บอกว่าช่วยตามจับกันด้วยนะฮะช่วยตามจับกันหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่บ้าน
อนมันตำบลใหม่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ก็พบนายสมควรดีนวลอายุห้าสิบหกปีเจ้าของรถกระบะ
แล้วก็เป็นพ่อของนางสาวสุชาดาดีนวล
อายุ ยี่สิบสอง ปีที่อยู่ในคลิป
คุณสมควรเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมา
จอดที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะบริเวณริมถนนสายนครราชศรีมาด่านคุณทศ

กุญแจยังเสียบคารูกุญแจอยู่เลย
กะว่าจะลงไปทำธุระนิด แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ไปประมาณสิบนาทีอ้าวกลับมาที่รถพบว่ารถกระบะหายไปแล้วครับ
เวลาแป๊บเดียวโจรเอาไปแล้วนะฮะ
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งให้หลานชายและลูกสาวขับรถกระบะมารับ

แต่หลานชายขับรถหลงทาง
จนผ่านไปนานร่วมสองชั่วโมงนะฮะร่วมสองชั่วโมง
ยังมาไม่ถึงตัวคุณพ่อเลย
แต่ว่าลูกสาวกับหลานชายเนี่ย
เขารู้นี่ว่ารถคุณพ่อเป็นรถคันไหน

แล้วบังเอิญว่าขณะที่ขับรถจะไปหาคุณพ่อเนี่ย

กลับไปเจอรถกระบะที่มีลักษณะคล้ายรถของคุณพ่อที่หายไป

มามุ่งหน้าไปตัวเมืองนครราชศรีมา
เอาล่ะตามเองเลยดีกว่า
เหยียบคันเร่งไล่ล่าตามไปอย่างกระชั้นชิดนะครับ

ตะโกนบอกรถคันอื่นด้วยที่วิ่งอยู่ท้องถนน
ให้ช่วยกันสกัดจับคนร้ายหน่อย

ช่วยกันเบียดสกัดจับคนร้ายได้ที่บริเวณอำเภอสูงเนิน

แล้วก็จับกลุ่มผู้ที่ขโมยไปได้
ฟังเสียงผู้เป็นพ่อหน่อยครับ
ด้วยความเคยชินของเจ้าของ บอกตรงๆครับว่าความเคยชินแบบว่าผมไม่เคยชักกุญแจออกจากรถเครียดมากเลยครับคือ
ผมอยากจะให้ลูกมารับผมออกไปจากตรง
นี่แหละก็อยากจะไปตามหารถนะครับคือความแบบว่าไงคือเป็นตำรวจก็ทำงานกับแบบว่าก็จะสอบปากคำก็บนย่าโมก็บนปู่ย่าตายายบน นี่แหละครับปู่ม่วงปู่คงที่นับถือก็โคราชนี่แหละ
ดีใจปันได้รถใหม่ครับดีใจมากกว่าเขาดีใจก็ได้ซื้อ ดีใจดีใจจริงๆครับดีใจจังเลย บอกดีใจที่ได้รถกลับคืนมาไม่ ต้องไปซื้อแล้ว ดีใจดีใจจริง ๆ
ดีใจสิคุณคุณรถหายไปแล้วก็เอามาคืนได้เนี่ย

คุณเชียนชัยยอดแตงพลเมืองดีที่ขับรถช่วยประกบรถคันที่ถูกขโมยไปเนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังว่าได้ขับรถจากจังหวัดชายนาฏ
เพื่อมาซื้อของที่จังหวัดนครราชศรีมา

พบว่ามีผู้หญิงโบกมือหยอยมาจากรถกระบะอีกคันนึง
แล้วก็ตะโกนออกมาพี่ช่วยไปจับหน่อยโจร

เออตัวเขาเองก็รู้ว่ามีปัญหาแน่

แล้วก็แจ้งตำรวจไปพร้อมกันด้วย
จนสามารถเข้าไปล็อกตัวคนขับรถได้